อ่าเมื่อกี้นี้สองเหตุการณ์รอดปฏิหาร
เหตุการณ์นี้เนี่ยมันใช่เรื่องของปฏิหารไหม
คงไม่ใช่เพราะว่าตั้งใจมาตีกันชัดเลย
เกิดขึ้นที่กรุงเทพมหานครแถวแถวปากซอยราชบูรณะค่ะ
คุณแม่ของฝั่งหนึ่งที่ถูกทำร้ายบอกฉันยืนยันนะลูก
ฉันไม่เคยมีปัญหากับใครทำไมมาโดนทำร้ายไล่ฟันแบบนี้ค่ะ
ตำรวจรับแจ้งเหตุบอกมีกลุ่มวัยรุ่นค่ะ
เป็นสิบยกพวกตีกันพอตำรวจไปถึงโอ้โห
ฝั่งที่นั่นแหละอีกฝั่งนึงเขาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
อยู่รอตำรวจหรอกแต่กลุ่มที่ยังอยู่ตรงจุดเกิดเหตุ
ก็คือกลุ่มที่เป็นผู้บาดเจ็บนี่แหละค่ะ
ในที่เกิดเหตุตำรวจบอกเจอรถมอเตอร์ไซค์สภาพ

มีเยาวชนนะคุณผู้ชมอายุสิบสามปีเองอะ
บาดเจ็บหนึ่งคนประสานส่งตัวไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลสุขสวัสดิ์แล้วนะคะ
สอบสวนกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มที่ถูกทำร้าย
ก็เล่าให้ตำรวจฟังแบบนี้บอกว่า
พวกผมมาขี่มอเตอร์ไซค์มากันห้าคันนะ
เพราะอะไรไปเดินเล่นตลาดกลางคืนตลาดอินดี้
มาถึงจุดเกิดเหตุตรงปากซอยราชบุรณะสามสิบหก
อยู่ดีมีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง

แล้วเขาเปิดฉากด้วยการคว่างระเบิดปิงปองมาเลย
หลังจากนั้นตามมาด้วยการวิ่งเข้ามาไล่ฟัน
พวกผมมาตกใจพยายามหนีตาย
โอ้โหมอเตอร์ทรงมอเตอร์ไซค์ล้มละเนรนาศเลย

อีกฝั่งหนึ่งรุมทำร้ายเพื่อนผมคนเจ็บนั่นแหละ
แล้วยังระบายความแค้นด้วยการเอามีดอะ
ฟันมอเตอร์ไซค์ของพวกผมเสียหายอีก

ยืนยันว่าลูกไม่เคยมีเรื่องกับใครมาก่อน

เพราะลูกบอกแค่ว่าเดี๋ยวจะไปเที่ยวตลาดกับเพื่อนนะ
สุดท้ายกลายเป็นมาโดนไล่ฟันแบบนี้ค่ะ

ไม่รู้จักว่าใครไล่ฟันรถโดนฟันยับเลย

ตกใจมากสิจับรถขับออกมาเลย

เขาเพื่อนเขาตามไปเขาเลยพากันไปอินดี้
จะถึงบ้านอยู่แล้วเนี่ย อืม
แม่ก็บอกนะดีนะเนี่ยลูกไม่เป็นอะไร
แต่เพื่อนของลูกก็บาดเจ็บตามกันไปนะคะ
ตำรวจเร่งติดตามกลุ่มคนก่อเหตุ

เดี๋ยวต้องไปดูพวกกล้องวงจรปิดต่างนะคะ